คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีนี้ที่โอ้โหคนก่อเหตุเนี่ยนะ
ก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมมากที่นครราชศรีมานะคะผู้ชายคนนี้ค่ะ
ไปก่อเหตุเอามีดแทงเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปียี่สิบสามแผล ครับ
จนเขาเสียชีวิต แล้วก็ไปก่อเหตุเอามีดแทงอดีตภรรยายี่สิบแผล
จนเขาเสียชีวิตเสียชีวิตสองศพวันเดียวกันเมื่อวานนี้
จุดเกิดเหตุสองที่ห่างกันเก้าสิบกิโล นี่ค่ะอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ ครับ
โอ้แล้วศพละยี่สิบกว่าแผลใช่ นี่แทงเด็กก่อนนะคะเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่
จับได้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะครับแต่เมื่อวานนี้ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไปก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
ฆ่าสองศพแบบนี้อืมวันนี้รู้แล้วแล้วเขาให้เหตุผลฟังแล้วแบบโอ้โห
เขาบอกว่าเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่เนี่ยเป็นแฟนเขา ใช่ อ๋อเหรอฮะ
แค้น เขาอ้างแบบนี้ส่วนที่ไปกระหน่ำแทงอดีตภรรยาเขาอ้างว่า
ไม่ได้ตั้งใจอะก็ตั้งใจจะไปหาเพื่อปรับทุกข์
มีปากเสียงกันเลยแทงเลยโอ้โหคนละยี่สิบแผลคุณผู้ชมนึกดู
เนี่ยค่ะคนก่อเหตุชื่อว่านายสุขสรรค์ลังสูงเนินอายุสี่สิบหกปีค่ะ
เด็กหญิงอายุสิบสี่ก่อนนะคะยี่สิบสามแผลเสียชีวิตหน้าบ้านที่ประตูทางเข้าบ้านเลยค่ะ
บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า หมู่ สี่ ตำบลโพกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาช่วงเวลาประมาณตีสอง
หลังจากนั้นไปแทงนางสาววิพาพักมีชำนาญอายุสามสิบปีอดีตภรรยา
เสียชีวิตอีกรายที่ตำบลวังใยทองอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะวันเดียวกัน
ระยะห่างกันระหว่างสองจุดที่ก่อเหตุเนี่ยนะเก้าสิบกิโล
สุดท้ายนายสุขสรรค์ถูกตำรวจจับนะคะ ตำรวจบอกว่าไปจับได้
ตอนที่นายสุขสรรค์กำลังพยายามจะกินยาพิษ เพื่อฆ่าตัวตายหนีความผิด
แอบอยู่นู่นกระท่อมกลางไร่ในพื้นที่บ้านหนองหันตำบลหนองกราด
อำเภอด่านคุณทศอะกำลังจะกินยาพิษฆ่าตัวตายอยู่แล้ว
จับได้หกโมงครึ่งเมื่อวานนี่ค่ะตอนที่จับได้นะคะเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็ภาพที่ให้ดูไปตอนแรกเลยค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าบ้านของเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ภาพนี้ค่ะคือเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่
วิ่งหนีเข้ามานี่ค่ะตะโกนเรียกให้คนช่วยค่ะ
แล้วตัวคนก่อเหตุก็วิ่งไล่ตามอะค่ะ นี่นะคะก็คือเวลาตามกล้องวงจรปิด อืม
ก็คือตีสองห้าสิบนาทีเห็นไหมคะ นี่นี่ นี่ มีคนก่อเหตุก็วิ่งไปด้วย
ใช่ค่ะ โอ้โห เพื่อนบ้านสามสี่คนค่ะพยายามมาช่วยนะคะ วิ่งตามเข้าไป
ก็จะเห็นเนี่ยมีนี่เห็นไหม เขาก็มาตะโกนมาร้องเรียกเนี่ยขอความช่วยเหลือกันเนี่ย

เนี่ย เนี่ย โอ้โหเนี่ยเนี่ยเห็นจังหวะคนมาช่วยแล้วพยายามจะยกของทุ่มเห็นไหม
พยายามจะเห็นไหม พยายามจะทุ่มใส่คนร้ายให้มันหยุดอะ แต่มันไม่หยุดน่ะมันตะโกนบอกมาว่า
ถ้าอยากตายก็เข้ามา เข้ามากูบ้าแล้วอย่างเงี้ยใครอยากตายก็เข้ามา โอ้โห
จะแทงให้ตายไปด้วยกันโอ้โหดูสิ แล้วได้ยินเสียงกรีดร้อง โอ้สงสารเด็กมาก
แล้วแบบโอ้โห ยี่สิบกว่าแผลเหรอ โอ้โห ยี่สิบกว่าแผลยี่สิบสามแผลนะ อายุแค่สิบสี่เองอะ
วันนี้นะคะช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะพลตำรวจตรีอัคราเดชพิมลศรี
งดทำแผนค่ะเพราะว่าไม่อยากให้คนมารวมตัวกันเยอะ
กันการระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ สาเหตุของการก่อเหตุในครั้งนี้
ตัวคนก่อเหตุอ้างว่าเป็นเรื่องชู้สาวเป็นเรื่องของความหึงหวง
เพราะเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีเนี่ยคบหากับตัวเขาเขาบอกแบบนี้นะ
ระยะหลังเด็กหญิงคนนี้เริ่มตีตัวออกห่าง แต่ตัวเองก็พยายามจะสานสัมพันธ์ต่อ
แต่น้องเขาไม่เล่นด้วยแล้วก่อนหน้านี้น้องเขาไปแจ้งความกับตำรวจสพเมือง
นครราชศรีมาว่าถูกนายสุขสรรค์พยายามจะทำอนาจารย์
ตัวเองอายุสี่สิบหกแล้วอะค่ะไปบอกว่าน้องเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่เป็นแฟนอย่างนี้
แล้วไปหึงเขาอย่างเงี้ย จากการสอบสวนนะคะ
นายสุขสรรค์บอกว่าก็ไปหาน้องผู้หญิงอายุสิบสี่ที่บ้านเพื่อนของน้องครับ
กะว่าจะไปฆ่าแฟนน้องเหมือนกับน้องเขาไปมีแฟนใหม่
ก็เลยไปคุยกับน้องเขา ไปคุยเนี่ยกะว่าเออน้องเขาคงกลับมาคบกันเหมือนเดิม
แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปคุยเรื่องแจ้งความด้วยแต่คุยไปคุยมานายสุขสรรค์บอกว่าตัวเองก็ชักมีดที่เตรียมมา
วิ่งไล่แทงเลย แล้วเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่คนนี้ก็วิ่งหนีเข้าไป
ที่บ้านของเพื่อนบ้าน ไปหยุดตรงประตูหน้าบ้าน
นายสุขสรรค์กระชากเสื้อจนเสื้อหลุดและกระหน่ำแทงไม่ยั้ง
ยี่สิบสามแผลค่ะ เพื่อนบ้านพยายามช่วย ครับ
แต่ช่วยไม่ได้จริงนายสุขสรรค์ตะโกนขู่ฆ่า
ก่อเหตุเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่นี่คือเหตุผลที่นายสุขสรรค์ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะ อืม
เพราะว่าน้องวัยสิบสี่ปีน้องไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงแล้วว่า
ตกลงแล้วมันจริงไม่จริงอะไรยังไง ค่ะแต่น้องเขาไปแจ้งความเอาไว้จริงจริง
ที่สพเมืองนครราชศรีมา ซึ่งนายสุขสรรค์เนี่ยเคยไป
อนาจารย์เขาที่น้องเขาไปแจ้งความเอาไว้ ใช่ค่ะคือน้องเขาเป็นเยาวชนนะคะ
ครับก็ยังไงก็พรากผู้เยาว์อะนึกออกไหมอืมอันนี้คือเหตุการณ์แรกนะคะ
เหตุการณ์ที่กระหน่ำแทงเด็กหญิงอายุสิบสี่นะคะหลังจากแทงน้องเขาเสร็จเนี่ยนะ
ก็ขี่รถไปต่อไปที่บ้านวังใยทองหมู่หนึ่ง
ตำบลวังใยทองอำเภอเทพารักษ์ นายสุขสรรค์บอกว่า
ตั้งใจจะไปหาอดีตภรรยากับลูกไปปรับทุกข์ ไปเล่าให้อดีตภรรยาฟังว่า
ฆ่าเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ตายตั้งใจจะไปเล่าเรื่องให้อดีตภรรยาฟังเขาอ้างแบบนี้นะ
ครับ ไปเจออดีตภรรยากลางทางพอดี อดีตภรรยาไม่คุยด้วย พยายามหนี อืม
เขาก็เลยดึงรถถีบรถจนรถจักรยานยนต์ของอดีตภรรยาล้มลง
แล้วทะเลาะกัน อดีตภรรยาคว้ามีดจากตัวนายสุขสรรค์ไป
นายสุขสรรค์ก็หักข้อมืออดีตภรรยาแล้วก็จับมีดวกกลับแทงเข้าลำตัวอดีตภรรยา
เขาอ้างว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แล้วพอแทงไปทีนึงกระหน่ำแทงต่ออะ
ยี่สิบแผลคุณภาคภูมิ กระหน่ำแทงซ้ำนะคะแล้วขโมยรถจักรยานยนต์อดีตภรรยา
หนีต่อค่ะนี่คือศพที่สองค่ะสองศพเนี่ย ซึ่งอดีตภรรยาเขาก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้อีก
ก็ไม่รู้ว่าจะจริงไม่จริงยังไงว่าอ่าเนี่ยเขาแย่งมีดผมไปก่อน ใช่อันนี้คือแบบ
ก็เลยต้องไปแย่งมีดกลับมาแล้วก็จังหวะนั้นก็เลย
จ้วงแทงเขากลับไป แต่สุดท้ายคือคุณฆ่าคนตายสองศพอะ แล้ว ครับ
อย่างโหดเยี่ยมด้วยแล้วคุณพกมีดเตรียมอาวุธไปด้วย
มันไตรตรองเอาไว้ก่อนหรือเปล่าจะโดนข้อหานักขั้นนั้นไหม
เดี๋ยวมาดูค่ะคือสองศพนะคะตำรวจสพเมืองนครราชศรีมา
ก็เร่งไล่ล่าตัวนะคะนายสุขสรรค์ก็ก่อเหตุซ้ำเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ระดมกำลังค้นหาและพลเมืองดีแจ้งว่า
เจอผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาแบบนี้เลยหน้าเหมือนนายสุขสรรค์เลย
หลบอยู่ในกระท่อมกลางไร่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสามสิบกิโลได้
ในพื้นที่บ้านหนองหันอำเภอด่านขุนทศตำรวจไปค่ะ
นายสุขสรรค์อยู่ในอาการเครียดไม่ต่อสู้นะคะ
แต่มียาพิษอยู่ที่ตัวเหมือนกับนายสุขสรรค์เตรียมมาจะกินยาพิษฆ่าตัวตายอะ
แต่ถูกจับได้ก่อนนี่คือจังหวะที่จับได้แบบวินาทีแรกเลย
สุดท้ายก็เลยรับสารภาพอย่างที่บอกไป อ้างว่าเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่
คือตีตัวออกห่างไปมีผู้ชายคนใหม่แล้วก็ไปแจ้งความเอาผิดเขาด้วย
เขาก็เลยหึงหวงก็เคยขู่กันเอาไว้ว่าถ้าเจอนะ
ถ้าเจอเด็กผู้หญิงสิบสี่คนนี้กับผู้ชายคนใหม่จะฆ่าให้ตาย
เคยขู่กันเอาไว้ ก็เลยพกมีดติดตัวตลอดเวลา ครับ
พอเจอจริงก็ฆ่าจริงนี่ ส่วนอดีตภรรยานายสุขสรรค์ก็อ้างว่าไม่ตั้งใจ
แค่จะปรับทุกข์แค่จะขอคำปรึกษาแต่อดีตภรรยาไม่คุยด้วย
ก็เลยกระหน่ำแทงไป นี่ค่ะเบื้องต้นคือแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เย็นวันนี้นะคะงานศพของเด็กหญิงวัยสิบสี่โอ้โหคุณผู้ชม
ทั้งแม่ทั้งยายทั้งเพื่อนทั้งญาติ คือบรรยากาศเศร้าจริงจริงนะคะ
ยายของเด็กคือเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นน้าของเด็กของเพื่อนเด็กเป็นน้าของเพื่อนเด็ก
แล้วก็สังเกตเห็นว่าชอบพอน้องเขาอะ

พยายามจับแยกออกจากกันนะยายสังเกตแล้วครับ
พยายามจับแยกออกจากกันแล้วแต่ว่าหลานยายเนี่ยมีคนคบหาอยู่ด้วย
แล้วก็อีกไม่นานเนี่ยเขาจะสู่ขอกันเป็นเรื่องเป็นราว
แต่มาเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อน
เขามาพูดกับยายว่าป๊าจะไม่อยู่แล้วนะ
ยายว่าทะเลถามเขาว่าเขาจะเป็นไหน
เขาจะไปไหนไปไกลยายแต่ยายคิดถึง
เขาก็บอกว่าพี่ไอ้หนูไม่ได้ไปไหนหรอก
หนูจะไปอยู่ลบบุรี หนูจะไปอยู่ลบบุรีกับแฟนหนู
เขาจะไปทำงานที่นู่น ทีนี้แฟนเขาโทรศัพท์มา
ให้ยายรับสายแฟนเขาก็บอกว่า ฝากหน่อยนะ
อาทิตย์หน้าผมจะมารับฟ้าไป ยายก็ว่าจะ
ยายคิดว่าเขาหึงเพราะงั้นเขาจะไม่เป่าประกาศว่าเขาฆ่าหลานแล้ว
เขาจะมาฆ่ายายอีกกับหลานน้อย
หัวอกคนเป็นแม่เนอะ ใจเหมือนจะขาดตาย
หนูไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ไม่ต้องห่วงแม่ห่วงยายห่วงน้อง
หนูจะอยู่ในใจแม่กับทุกคนตลอดไป แม่รักหนูมาก
ครอบครัวบอกว่าจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลสามคืนนะคะ
และจะชาปนกิจศพในวันพระฤหัสบดีที่สองเมษายน
เช้าวันนี้เจ้าของบ้านจุดที่เด็กหญิงวัยสิบสี่ถูกแทงเสียชีวิตนะคะ
บ้านของเพื่อนบ้านนะคะก็นิมนต์พระมาทำบุญอุทิศส่วนกุศล
แล้วก็สร้างกำลังใจให้กับคนในบ้านไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้นะคะ
ส่วนบรรยากาศที่อำเภอด่านคุณทศค่ะนักข่าวก็คุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
นายสมานมีชำนาญอายุหกสิบห้าปีนางสาวกัลยามีชำนาญอายุสี่สิบปี

นักข่าวเราไปกรูมาหานักข่าวเลยนะ
คือเขาคิดว่าตำรวจนำตัวคนก่อเหตุมาทำแผนไง
เนี่ยจังหวะนี้เห็นไหมเขามารอดู
แล้วก็ตะโกนสาบแช่งให้ประหารชีวิต
ชาวบ้านเตรียมแล้วเตรียมรุมประชาธรรมแล้ว
แต่นักข่าวไปแค่คนเดียวไง

ก็ป้องกันเรื่องของคนไปรวมตัวกันเยอะ

ในเสาขวัญสันเทียอาสาสมัครตำรวจบ้าน
เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
สังเกตเห็นแล้วนายสุขสรรค์คนก่อเหตุเนี่ยนะ
มาด้อมมอง มาด้อมมองแปลกอยู่สองสามวันนะ ครับ

ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงผู้ตายตะโกนว่า

แต่นายสุขสรรค์ไม่หยุดยังกระหน่ำแทงต่อค่ะ
เห็นแล้วนั่งคล่อมแทงสองมีดสองเหล่ม
นั่งแทงจุบจับจุบจับอย่างนี้แหละสองมือน่ะ
เลยที่นี่หมาก็บอกว่าเฮ้ยมึงทำอะไรอย่างนั้นเรา

ว่าแต่มันจะมาทำไมเนาะเลยมันมาเอารถออก
มันก็ล่ามก็ขึ้นมาจับรถรถคันนึงไม่ติด
มันเอารถมันเอารถคนคนตายน่ะออกไปก่อน
ทีนี้เลยเอารถตามรถหลานตามไปนู้นถนนใหญ่
นี่ไงไหนนายสุขสรรค์คนก่อเหตุ
อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจแทงอดีตภรรยา
แต่คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียง
อดีตภรรยาเขาตะโกนแล้วอะ
ว่าพอแล้วยอมแล้วหยุดแล้วหยุดได้แล้วอย่างนี้

ชาวบ้านบอกว่าคือชาวบ้านเขาได้ยินเสียง

เพราะไม่รู้ว่านายสุขสรรค์อาจจะมีปืน

พ่อของนางสาววิพาพักก็ขอให้ตำรวจ
นำตัวนายสุขสรรค์มาขอขมาศพด้วย

ตัวผู้ตายเขาก็เลิกกับนายสุขสรรค

เอาแต่กินเหล้าเที่ยวเตร

นางสาววิพาพรรคเขาก็เลิกนะ
เขาก็หอบลูกชายกลับมาอยู่บ้าน

ยี่สิบแผลแบบนี้ สงสารหลาน ค่ะ อยากให้ประหารอย่างเดียว

สำหรับศพของนางสาววิพาพัก

บรรยากาศแน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้า

ว่าจะมีเหตุการณ์โหดเยี่ยมแบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ ครับ